คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาพูดคุยถึงสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศสละโสดครั้งที่สองกระแสข่าวมาเขาว่าแบบนั้นนะคะว่า
จะเป็นการสละโสดกับนายแบบหนุ่มรุ่นน้องอย่างหนุ่มมิกกี้จริงหรือเปล่า

อีกหนึ่งประเด็นที่ออกมาเคลียร์นั่นก็คือดราม่าเก็บตกบนพรมแดงเมืองคาน
แฮชแท็กดุเดือดเลยคุณเขาบอกว่าเกิดที่ไทยตายที่ขานแรง

คือชาวเน็ตเนี่ยเขายกให้กับแก๊งของสาวเจนี่คือตอนนั้นก็มีไปเจนี่วุ้นเส้นแล้วก็สาวโยเกิร์ตใช่ไหมคะ
บรรดาชาวเน็ตเขาขอยกป้ายไฟสีแดงบอกว่าไม่ผ่าน

ดูแล้วก็ผิดไปหมดทุกอย่างเจอเข้าไปแบบนี้พอถามถึงความรู้สึกของสาวเจนนี่

บอกว่าขอยิ้มรับไม่ว่าจะติจะชมไม่เป็นไรอีกทั้งทำงานในวงการบันเทิงมาก็นานแล้ว
เสียงวิจารณ์ของแฟนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
เจนนี่เองที่เจนนี่ต้องบอกว่าเจนนี่น้อมรับนะคะทุกคำติชมเพราะว่าด้วยเจนนี่เป็นคนสาธารณะ
เพราะฉะนั้นใครจะชอบใครจะไม่ชอบหรือใครจะพอใจใครไม่พอใจเจนนี่น้อมรับทุกคำติชมค่ะ
แต่ว่าเจนนี่ต้องบอกว่าเจนนี่ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนรวมทั้งพี่ช้อนที่เป็นคนที่ทำชุดเจนนี่เองนะคะ
ถ้าให้เจนนี่ย้อนเวลากลับไปเนี่ยเจนนี่ก็ยังเลือกพี่ช้อนอยู่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็คือแรงด้วยโลกของกระแสโซเชียลณขณะนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ด้วยความเป็นเจนเนี่ยเจนต้องยอมรับให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะขณะนี้ค่ะ
ตัวเจนกับวุ้นเองหรือว่าโยเองมันคือแบบคือทุกคนสนุกและแฮปปี้แล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวคราวหน้า
เดี๋ยวคราวหน้าเอาแบบว่าไม่ยับก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาแบบรีดผ้าไปให้แบบนั่นเนอะ
คราวหน้าคือจะเป็นชุดเรียบเลยนะไม่มีรอยต่อ
คือมันเป็นทรงของชุดอยู่แล้วบอกว่าคืออยู่ในงานแบบนั้นเนี่ยมันคอนโทรยากนะคุณมันควบคุมได้ยากนะ
ส่วนเรื่องประเด็นหัวใจนักข่าวถามแล้วแต่คุณเจนเขาไม่ตอบเขาไม่พูดอะไรคือเจนนี่เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
นั้นก็ตามที่เห็นภาพดูตามไอจงไอจีก็คงจะรู้กันแล้วว่าเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วกันเนาะส่วนเรื่องหัวใจเธอก็ต้องดูกันไปยาวแล้วกันสำหรับเจนนี่